ปีนี้แบบชุกมากงานแน่นมาก งานรุม

ออกทุกวันเลยนะคะ ยังว่างอยู่เหรอคะ

พรุ่งนี้ก็มี ค่ะ

ดี๋ยวหมด อย่างเมื่อวานคือ คือคือ อันนี้คือตั้งใจรับได้อีกเรื่อยๆหรือยังไงคะ

อะไรอย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานเห็นว่าเกิดเหตุชุลมุนเหมือนกัน
ใช่ก็มีดึงมีกระชากกันนิดหน่อยแต่ว่าปกติค่ะเข้าใจได้
อันนี้คือมาจากแฟนคลับเราหรืออะไรยังไงหรือ

แต่ว่าเข้าใจได้ว่ามันที่มันแคบด้วยแล้วก็

จริงๆเคยเจอเหตุการณ์ทำนองนี้บ่อยขนาดไหนยังไงไหมคะ
ก็เจอบ้างค่ะมันแล้วแต่แล้วแต่จังหวะมากกว่า
จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่ก็เข้าใจได้มันจะมีช่วงแบบ

ซึ่งเราเอง
มันเกิดจากความความการดูแลหรือยังไงหรือว่าคนมันเยอะ ก็
มันปกติปกติเลยค่ะคือมันมันแล้วแต่ช่วงมากกว่าบางที
พอมีคนนึงดึงคนที่สองที่สามคนเขาอยากจะช่วย
เขาก็กันกันไปกันมาแล้วก็เฮ้ยอยู่อย่างเงี้ยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
จริงมันก็หนูไม่ได้กลัวหรือไม่ได้รู้สึกว่ามันตกใจอะไรค่ะ
เจ็บตัวอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ถลอกนิดหน่อย

อย่างนี้จับนะอย่างนี้เฉยๆใช่

ไม่ไม่เคยได้พูดเลยค่ะ

แคงหน้าเข้าไปไม่เขาไม่ได้จะถ่ายเขาจะดึงก่อน

ว่า กลัวจะแบบว่าถูกละลับ เขาอยากดึง

เป้าตรงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยโดนอย่างนั้น
เลยค่ะ ไม่นะคะ
ไม่ก็แค่คิดคิดดู

ก็ประมาณนึงค่ะ

จำนวนหน่อยจะได้แบบดูแลทั่วถึง

อืม อะปีนี้งาน อืม
ปังมากๆหลายคนบอกอยากรู้มีการมูอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม เออเพราะว่า มู
มีไหมดี มีอะไรอย่างเงี้ย คนแบบ เออโชคดีตลอดงาน
ไม่ไม่ไม่ได้มูเลยค่ะแต่
ว่าจะมีแบบเอาโอกาสแบบวันสำคัญแบบ
กราบเท้าแม่อะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆไม่ค่อยกล้าทำ
เขินพอโตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเออมัน
มันเป็นความสบายใจมันอาจจะเป็นจุดเริ่ม

บางทีเขาก็อวยพรอย่างเงี้ยเราก็แอบคิดว่าหรือเขา
วยพรเขานะที่ทำให้เราแบบได้หลายอย่าง
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เริ่มทำมากี่ปี
ขนาดไหนไหมคะ ไม่ไม่
ไม่ถึงกับเชื่อแบบบางทีเฟิร์นไม่
ได้มีความรู้มากพอกลัวว่าคิดจะไปเริ่มทำอะไรแล้วเดี๋ยวผิด

มากกว่า เพราะหลายคนแบบอาจจะไปลงตรงโน้นตรงนี้
ลงนะ สักน้ำ ลงอะไร
มันบ้างอะไร ไม่มีเลย

มากกว่า คือเชื่อว่าเป็นเพราะพระในบ้าน ใช่
ค่ะใช่ทุกอย่าง มีคนใกล้ตัวแบบ

ไม่มีไม่มีเติมของค่ะไม่มีไม่มี
เราเชื่อหรือไม่เชื่อ คือ
ถึงกับไม่เชื่อแต่ถามว่าเชื่อไหมก็รู้สึกว่า
ตัวเองรู้ไม่พอที่จะไปตัดสินว่าเชื่อหรือ
ไม่เชื่อเราไม่กล้าแม้กระทั่งลบหลู่หรือไม่กล้า

เป็นคนที่คิดว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงนี้
ได้ความสำเร็จที่เราได้มามันเกิดจากอะไร
เชื่อในเรื่องของความสามารถแล้วก็ความ
ตั้งใจนะคะ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้
ดังพรุ่งนี้หรือมีคนชอบภายในวันสอง
เฟิร์นเชื่อเรื่อง timing ชีวิตว่าแบบ

ว่าเราสร้างอะไรมาบ้าง แปลว่าที่ผ่าน
มาที่เราเคยเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
มันส่งผลนะวันนี้เหมือนกัน เช่นเช่นยังไง
เหมือนว่าเมื่อก่อนเราอยู่ช่อง
สังกัด แล้วพอตอนนี้เราแบบมา
เป็นอิสระแล้วก็มีโอกาสเลือก
เฟิร์นว่ามันถ้าเกิดเฟิร์นไม่เคยอยู่ช่องมา
ก่อนไม่เคยสะสมการแสดงหรือประสบการณ์

วันนี้เฟิร์นอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาทุกอย่าง
มันสำคัญหมดอะค่ะ
ก็ไม่นะคะ ไม่ได้กล้าคิดขนาดนั้นเลยมันเหมือน